ออกอากาศเป็นตอนแรกใครดูแล้วบ้าง

นี้บอกเลยว่าสิ้นสุดการรอคอย

ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งลงจอให้ได้ชมกันแล้วแค่เริ่มต้น อี พี แรกสนุกมากคุณผู้ชม
ทั้งดอนทั้งปอยที่รับบทโดยอินดี้แล้วก็ฮายชุติมาเคมีเขาเข้ากันอยู่นะ
ถึงในเรื่องจะเป็นคู่กัดแต่ก็เป็นการโคจรมาพบกันเป็นครั้งแรกด้วย
หลังจากนี้จะมีเรื่องราวสนุกให้ติดตามเรียกได้ว่าเข้มข้นแน่นอนคุณผู้ชม
แต่ภารกิจของนักแสดงมันยังไม่หมดแค่ในละครคุณผู้ชม
มีอีกหนึ่งภารกิจช่วงนี้คือเดินสายโปรโมทละครกับพี่สื่อมวลชนหลายช่องเลย
เช้าจะหลดเย็นเลยนะบรรยากาศบอกเลยสนุกสนานเฮฮา

ไม่ชอบแบบฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน เออ เออ เออ ดู บ่อยๆเดี๋ยวร้องได้ แน่นอน เออ นะคะ บอก เลยว่าละครเรื่องดอนบ้านดอยปฉัน อย่างฉันอย่างฉันไม่ ชอบนั่น นั่น นั่นอย่างนั้น อย่างนั้น เออ เดี๋ยวไปดู ก่อนแต่เพลง น่ารัก
บ้านทุ่งเรื่องนี้นอกจากเพลงประกอบละครเพราะๆแล้วเนี่ยพี่ออฟสุพนัทร้อง featuring กับใครรู้ไหมใบตอง ใบตองตลอดข่าวเออเขาร้องเพลงด้วยกันนะคะ ใช่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมค่ะฝากทุกคนดูละครเรื่องนี้กันด้วย
ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีบอกเลยว่าถ้าไม่ดูแล้วจะพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใครที่ชอบบรรยากาศท้องทุ่งดูแล้วแบบสบายตาสบายใจเป็นละครที่เบาสมอง
เอาจริงเปิดเรื่องมาเมื่อวานนี้น้องฮายเนี่ยต้องรับบทแบบฟิลเหมือนสองคาแรคเตอร์นะ
จากสาวชาวกรุงผู้ฟุ้งเฟ้อ ตกงานกลับบ้านนอกมา
จะกลายมาใช้ชีวิตแบบลูกสาวกำนันลำบากลำบลขนาดไหน
แล้วก็มาเจอกับพระเอกสุดล่ำของเราที่บ้านทุ่ง
ความรักจะก่อเกิดกันได้ยังไงก็ต้องรอติดตามแล้วกัน
ที่สำคัญคุณผู้ชมมันมีตัวละครลับ
ถือว่าเป็นสีสันของละครเรื่องนี้เลยนะ
ตัวละครลับที่ว่าก็คือนี่ค่ะเชอรี่ผู้รับบทอะไร
อย่าเรียกเชอรี่เรียกว่าอีสายฝน
คำนำหน้าให้ด้วยคุณสายฝนแล้วกัน
เป็นสาวแซ่บแห่งคาราโอเกะบ้านทุ่ง
จะมาทำให้เรื่องยุ่งเนี่ยปวดหัวกว่าเดิม

ดอนบ้านดอยปล่อยบ้านทุ่งนะคะ
เบียดแรงแซงทุกโค้ง